อ้าววันนี้ฝากขังแล้วนะคะสำหรับกรณีหัวหน้ารอปภที่บุกไปข่มขืนลูกบ้านที่คอนโดมิเนียมย่านเพชรเกษม
นายมนตรีใหญ่กระโทกนะคะ

ระหว่างทางถูกพาไปคุมขังที่สารอาญาธนบุรีผลัดแรกค่ะ
โดยข้อหาที่เขาโดนคือข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
และบุกรุกเคหสถานในยามวิการนะคะ
นักข่าวถามหลายประเด็นซึ่งก่อนที่จะตอบคำถามทุกประเด็นนั้นเนี่ย

ขอโทษแม่ของเขาขอโทษผู้เสียหายและครอบครัว

รับว่าที่ทำไปเนี่ยเพราะว่าเสพยาและเมา
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะไม่ทำ

แต่ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใส่กุญแจมือผู้เสียหาย

โทษแม่ขอโทษ ลูกบ้านที่ว่าที่ผมได้กระทำผิดไปขอโทษเพื่อนร่วมงานขอโทษนิติบุคคลแล้วก็ขอ

กุญแจมือคุณมีไหมมีครับ
แล้วคุณได้ใส่พันธนาการเหยื่อไหมไม่ได้ใส่ครับ

ได้มีการข่มขืนเขาจริง อืม

เราตัดสินใจที่จะก่อเหตุไว้นานไหม
ไม่ครับ อารมณ์ชั่ววูบครับ
ทีนี้มันมีข่าวที่ว่าตอนที่ตำรวจตามไปเจอตัว

บอกว่าตัวเขาเนี่ยไม่มีอาวุธปืน

ส่วนรองสารวัตรสอบสวนสนเพชรเกษมร้อยตำรวจเอกหญิงกฤตยาพรทัดแก้วบอกว่า
ท้ายคำร้องฝากขังพนักงานสอบสวนคัดค้างการประกันตัว
เพราะว่าหนึ่งเกรงว่าจะหลบหนีและสองอัตราโทษคดีนี้สูงค่ะ
ซึ่งก็เดี๋ยวจะมีการรวบรวมหลักฐานที่เกี่ยวข้อง
ตรวจสอบว่าถ้ามีใครเกี่ยวข้องกับการกระทำผิด
ก็จะต้องเรียกตัวมาดำเนินการสอบสวนให้ปากคำเพิ่มเติม
และประเด็นที่นิติบุคคลคอนโดกับบริษัทรอปภ.
ไม่ให้ความร่วมมือที่ไม่ให้ตำรวจกับย่าเขาเข้าไป
จนทำให้นายมนตรีหนีไปได้ตอนแรก

อยู่ระหว่างดำเนินการตามกฎหมายเหมือนกันค่ะ
แล้วก็อย่างที่เราเล่าไปเมื่อวานนี้แล้วเนาะ
ที่พี่ชายนายมนตรีมาเยี่ยมตั้งแต่ตอนที่อยู่ในห้องขังแล้ว

วันนี้ก็ไม่มีใครเดินทางมาประกันตัวหรือว่ายื่นขอประกันตัวนะคะ
เจ้าหน้าที่ราชธรรมก็นำตัวไปคุมขังที่เรือนจำแล้วค่ะ